แฟนข่าวคนไหนอยู่ทางภาคเหนือครับจะพะเยาจะลำพูนเนี่ยมาบอกกันหน่อยนะว่า

พี่ดาวบอกว่าอะไรนะภาคเหนือฝนจะไม่มีแล้ววันนี้

แต่พยาวเมื่อวานนี้บ่ายสามโมงคุณผู้ชมถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบที่เราคิดกัน

อย่างที่พยาวเนี่ยมีพายุลูกเห็บพัดถล่ม
แล้วทำให้ต้นซอมพอหรือว่าต้นหางนกยูง
อายุกว่าร้อยปีขนาดสองคนโอบเนี่ยคุณผู้ชมในวัด ที่อำเภอเมืองพยาว
มันหักโค้นลงมา นี่

แล้วก็ชาวบ้านต้องเอาเลื่อยยนต์ไปช่วยกันตัดกิ่งก่อน

โอ้โหไม่อย่างนั้นมันขัดขวางการจราจรครับ

ช่วงเกิดเหตุเป็นเวลาเลิกเรียนด้วยนะ
ผู้ปกครองก็พากันไปรับลูกหลานในโรงเรียนครับ

นี่ก็ต้องช่วยนี่พี่วินคนนี้ช่วยกันตัด

อันนี้ที่พยาวครับส่วนที่ลำพูนเดี๋ยวจะให้ดู
มีพายุไปพัดป้ายงานศักระพระนางจามเทวี

เวทีการแสดงในงานเนี่ยพังถล่มลงมาเลย
โอ้โห งานยังไม่ทันจัดเลยคุณผู้ชมฮะ
เห็นไหมที่เขียนไว้งานคือ สองถึงสิบสอง ธันวาคม

แต่เมื่อวาน เมื่อวานมีพายุมา อ้อ

โอ้โห ลำบากเลยคุณผู้ชม

นี่คือตอนเจ้าหน้าที่เขาจะไปทดลองระบบไฟครับ

ป้ายงานก็เลยถล่มลงมาแบบนี้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่าวันนี้ที่งานจะเริ่มต้นเนี่ย
งานอยู่ในบ้านแม่สารป่าแดดอำเภอเมืองลำพูน